เหตุนี้กลางกรุงเลยนะคะอยู่อยู่มีมอเตอร์ไซค์สองคันเหมือนขี่เบียดขี่ไล่กันมา
ได้ยินคันหนึ่งตะโกนบอกเอาเปล่าอีกคันนึงตอบทันทีเอาดิ
โอ้โหไล่ฟันกันเลยนะคะแล้วมีกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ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

มันเหมือนเป็นข่าวเก่าที่เอา มาเล่าใหม่เลยนะ
มันเคยมีใช่ไหมเหตุการณ์อย่างนี้ที่มีกล้องแล้วคนถ่ายคลิปได้

อีกแล้วค่ะแล้วดูหนึ่งคนสวมหมวกกันน็อกอีกสองคนไม่สวมเปิดเผยหน้า

มีดนั่นถูกต่อให้ยาวขึ้นนะเห็นตรงกลางไม่ได้เขาพัน

มีดนี่คือสามคนสามเล่มอะ

โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงตรงนะคะ

ใกล้เสาต่อหม้อรถไฟฟ้าที่ห้าหนึ่ง
ฝั่งที่มาจากเตาปูนมุ่งหน้าแยกวงสว่างอะค่ะ

ปลาอยู่นี่ อืมแล้วรถก็ติดแล้วคนก็อุ้ย

เราส่งคุณออสซี่ดนรวีไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ

กล้องที่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร

จะมีรถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บ

นั่นคือคนเจ็บนะขี่ผ่านหน้ากล้องไป
แล้วก็จะมีอีกคันนึง

ซ้อนสามขี่ไล่กวดมา
ในมือนี่มีดด้ามยาวเลย

นี่คือคนเจ็บขี่ผ่านไปแล้วแล้วที่ว่าคนก่อเหตุไล่ตามมาติดติดเลย
นี่มาแล้ว วงจรปิดตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุนะคะ
หน้าร้านกาแฟก็จะเห็นว่ามีคนมายืนมุงดูกันอยู่เยอะเลยนี่นี่
แล้วก็หันไปทางถนนตรงจุดเกิดเหตุก่อนที่จะมีรถพยาบาลขับมาจอดค่ะ
ครับ คือคนก็ดูเหตุการณ์กันนั่นแหละแต่เอาจริงนะ ไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะคนที่ยืนดูมุงดูอะ
มันช่วยยังไงดีล่ะพี่อุ๋ย โอ้ยอาวุธทั้งนั้นในพวกนั้นอะ
แล้วมันขนาดท่ามกลางสายตาคนกลางใจเมืองขนาดนี้มันยังฟันกันแบบไม่ยั้ง
ดูสิ ดู บ่ายโมงนะคะพระอาทิตย์ยังคาอยู่ที่หัวเลยค่ะ
ได้คุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาเห็นมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ไล่ตามในลักษณะเหมือนไล่กวดกันมา
มีคนตะโกนท้าทายมาไม่รู้คันไหนแหละที่ตะโกนท้าทายบอกเอาเปล่ามาดิ
พอรถติดไฟแดงเท่านั้นแหละค่ะคนเจ็บก็รีบกระโดดลงจากรถ
จะวิ่งหนีนั่นแหละแต่พลาดล้มค่ะพี่อุ๋ย นั่นไง
เท่านั้นแหละ เอาขี่หนีไปแล้วค่ะ แล้วเพื่อนล่ะที่มาด้วยกัน
พวกสามคนนั้นมารุมฟันอยู่ตรงหน้า คนเจ็บเขา เหมือนจะสู้อยู่นะครับ
หรือไม่เขาก็น่าจะวิ่งล้มนะครับแล้วก็เห็นพวกสามคนนั้นมารุมฟันอยู่ตรงหน้า
รถเก่งครับ ผมก็ผมก็เห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่าผมทำงานอยู่ครับ อืม
เขาฟันกันอยู่นานไหม นานอยู่นะครับ ประมาณกี่นาทีได้ประมาณห้านาทีถูกไหม
ถึงครับที่ฟันกันอยู่เลยนะครับผมแล้วคนเจ็บมี ได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์อีกคนนึงนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหตอนนั้นตกใจมากจริงจริงเพราะที่ผ่านมาระแวกนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์
วัยรุ่นตีกันหรือทำร้ายกันแบบนี้มาก่อนเลยซึ่งเอาจริงใจน่ะ
ใจนี่วิ่งไปช่วยแล้วนะ แต่กายมันไม่ขยับ มันไปไม่ได้หรอกค่ะ ครับ
เพราะว่าถ้าไปถึงเนี่ยเผลอจะโดนฟันไปด้วยไง ดีแล้วฮะคือ
แจ้งเหตุดีกว่า คือเคสแบบนี้ยังไงต้องแจ้งตำรวจอย่างเดียวคือมันไปไม่ได้ค่ะ
มันอาวุธ แล้วคนพวกนี้มันคงไม่มีใจมานั่งดูหรอกว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว เกินภัยถ้าเราจะเข้าไปช่วยเนี่ย
ใช่ไม่ใช่อะ มันฟันได้ฟันเลยจริงๆอะค่ะ เราไปตามเรื่องนี้ที่สอนอประชาชื่นนะ
ครับผู้กำกับการสอนอประชาชื่นบอกว่า จากการพูดคุยกับแม่ของคนเจ็บเนี่ย
น้องคนเจ็บอายุสิบเจ็ดอาการสาหัสเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าน้องมีแผลถูกฟันที่แขนแล้วก็ขาทั้งสองข้าง
แล้วก็โดนของแข็งทำให้ปอดทะลุซี่โครงหัก ตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วคนที่เฝ้าไข้เนี่ยคนที่มาดูเราคนมาร้องไห้หน้าโรงศพเราถ้าตายเนี่ยคือใครฮะ
ครอบครัวพ่อแม่ทั้งนั้นแหละค่ะ ก็มันขี่หนีไปแล้วไงเพื่อนอะ เอาก็ดูเพื่อนดิ
คือคนที่อยู่แถวนั้นเขาใครจะกล้าเข้าไปช่วยใช่ไหมฮะ
ขนาดเพื่อนยังทิ้งอะเอาน้องดูนะน้องดูนะนี่
อันนี้คือไอ้พวกนั้นไปแล้วเขาก็รีบไปช่วยกันนะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีน้ำใจนะ อืม
แต่ช่วงเกิดเหตุไอ้เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยมันไปก่อนนะ
ก็ต้องบอกแบบนี้แหละค่ะว่าทุกคนก็อยากจะเอาตัวรอด
แล้วเวลาเข้าตาจนหรือว่าถึงคราวอันตรายเนี่ย มันไม่มีเวลามานั่งรักเพื่อนนะคะ
มันต้องรักตัวเองก่อนรักตัวกลัวตายกันก่อนมันก็หนีกันก่อนแล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้แบบที่ว่าโอ้เรารักเพื่อนผมรักเพื่อนผมผมไม่ได้ผมต้องไปกับเพื่อน
รักพอประมาณก็พอนะคะเพราะถึงเวลาเนี่ย

จากการสืบสวนเขาบอกรู้ตัวทั้งสองกลุ่มแล้วเป็นเยาวชนทั้งหมดเลยค่ะ
คนเจ็บก็รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุนั่นแหละ
เพราะว่าสองกลุ่มเนี่ยก็เคยทะเลาะวิวาดกันหลายพื้นที่มาแล้ว
ทั้งเขตของนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพ
มีคดีติดตัวกันอยู่หลายคนเหมือนกัน

มีการท้าทายมีการท้าทายกันผ่านโซเชียล

แต่ว่าความขัดแย้งจริงเนี่ยคงต้องสอบสวนอีกที

ก็ตรงจุดเกิดเหตุครับตรงถนนวงสว่าง

เท่าที่ทราบเนี่ยไล่กันมาแต่ไม่รู้ว่าเจอกันตั้งแต่ตรงไหนนะ
เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้คนเจ็บเนี่ยเพิ่งอาการเพิ่งจะดีขึ้น
ทางโรงพยาบาลยังไม่ได้ให้ยังไม่อนุญาตให้ตำรวจเข้าไปสอบปากคำ
ผู้กำกับสนประชาชื่นยังบอกด้วยนะคะว่าไม่เกินพรุ่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจสารอาญาออกหมายจับ
ทั้งสามคนที่เห็นจากกล้องหน้ารถ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีบางส่วนในกลุ่ม
มีคดีค้างเก่าเรื่องชิงทรัพย์ด้วยคือดูจากภาพกล้องแล้วอันนี้มันคือทำร้ายร่างกายหรือมันพยายามฆ่าเนี่ยพี่อุ๋ย แล้วคือมีดเนี่ยมันมันจะคิดได้ไหมว่าฟันขนาดนี้เขามีสิทธิ์ตาย นี่มันรุมเลยอะ

มันก็ฟันฟันจนหนำใจมันอะแล้วมันก็ไปอะ
คือก็ไม่รู้ว่าเคสแบบนี้มันแค่ทำร้ายร่างกายจนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันพอไหม